ต่อเนื่องเลยนะคะอีกคลิปหนึ่งที่วิพากษ์วิจารณ์

เป็นคลิปนักเรียนสามคน
เขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ซ้อนสาม

ที่จราจรอนุญาตให้ขับ
ไปขับบนมอเตอร์เวย์ค่ะคุณผู้ชม

ค่ะตำรวจสามารถตามจับกลุ่มมาได้เดี๋ยวไปชมคลิปนี้กันค่ะ

นี่ค่ะคุณผู้ชม
นี่เป็นภาพวินาทีที่รถตำรวจทางหลวงขับไล่ตามรถจักรยานยนต์
ซึ่งมีเด็กวัยรุ่นขับซ้อนสามมาบนถนนมอเตอร์เวย์
พร้อมตำรวจกดแตรเรียกให้จอดข้างทาง
สุดท้ายก็ไปไม่รอดนะคะโดนจับได้ก่อนที่จะถึงทางออกเพียงแปดร้อยเมตรเท่านั้น
คลิปนี้ก็ถูกแชร์ในโซเชียลค่ะ
สลดสามนักเรียนหนีไม่พ้นถูกจับกลุ่มบนมอเตอร์เวย์
ผู้ที่ชมคลิปนี้นะคะต่างกันพากันวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็งงด้วยนะคะ
ว่ารถจักรยานยนต์ซ้อนสามขับเข้ามาบนทางด่วนมอเตอร์เวย์ได้อย่างไร
ส่วนผู้ที่มาแสดงความคิดเห็นบอกว่าจริงแล้วก็เคยมีประสบการณ์ขี่รถจักรยานยนต์
มาทางเส้นรังสิตปฐุมธานีแล้วก็เลี้ยวเข้ามอเตอร์เวย์
โดยมองไม่เห็นป้ายว่าเป็นทางด่วนมารู้ตัวอีกทีก็คือตอนเจอด่านเก็บเงินแล้วค่ะ
ส่วนผู้ที่ชมคลิปนี้บางส่วนก็บอกว่ามอเตอร์ไซค์มักจะลักไก่แอบเข้ามาบ่อยๆ
หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะรุนแรงมาก เพราะว่ารถแต่ละคันที่เหยียบมาไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ภาพหน้ารถของ ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้แหละค่ะ
ก็พากไปนะคะว่ารถตำรวจทางหลวงก็พยายามที่จะสกัดจับรถมอเตอร์ไซค์ที่ซ้อนสามกันมาค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีนะคะก็ติดตามเรื่องนี้ด้วย
ติดต่อไปยังตำรวจทางหลวงพันตำรวจตรีสสนัทรัตนเสวตวงศ์
สารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐนะคะกรณีที่มีรถจักรยานยนต์ฝ่าฝืนขับขี่บนขับขี่บนทางหลวงพิเศษนั้น
ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง แล้วก็ได้มีการวางมาตรการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างเข้มงวด
แต่ก็ยังมีการลักไก่แบบนี้บ่อยครั้งค่ะ